เรื่องของพิธีกรรมความเชื่อมันมีอยู่ทั่วประเทศไทยจริง
และแต่ละพื้นที่ผมย้ำนะแต่ละพื้นที่ไม่ใช่แค่จังหวัด

ระดับอำเภอตำบลอยู่ในตำบลในอำเภอเดียวกัน

แต่ละพิธีกรรมความเชื่อเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมความเชื่อโบราณ
ของแต่ละพื้นที่ทั่วไทย
แต่ละพื้นที่ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ดูแปลกตา

เรารวบรวมมาฝากกันแล้วล่ะครับ
มีอะไรบ้างไปชมกันเลย

พิธีตัดขนอน
พิธีกรรมนี้เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณ
ตั้งแต่สมัยก่อนของชาวอีสาน
โดยการที่จะจัดพิธีนี้ขึ้นมาได้นั้น

ได้ผ่านพ้นจากเคราะหกรรมทั้งปวง

เสี่ยงทายฟ้าฝนโดยตรงกลางจุดที่ตัด
จะมีข้าวต้มมัดอยู่หนึ่งมัด
หากตัดแล้วกลีบข้าวต้มมัดออกมาคว่ำทั้งคู่
แสดงว่าฝนฟ้าปีนี้จะไม่ดี
แต่หากตัดแล้วกลีบข้าวต้มมัดออกมากลีบข้างหนึ่งคว่ำอีกกลีบหนึ่งหงาย
แสดงว่าฝนฟ้าปีนี้เนี่ยจะดีนั่นเองล่ะครับ
ต่อกันที่พิธีสวดส่งเปรต
พิธีสวดทรงเปรตหรือประเพณีทำบุญอุทิศให้แก่เปรตชนผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
นับเป็นประเพณีสำคัญของชาวพุทธสมัยโบราณโดยมุ่งเน้นทำบุญให้เหล่าเปรตชนและผู้ล่วงลับไปสู่สุคติและทุคติ
ผู้ทำกรรมดีก็จะได้เสวยสุขผู้ทำกรรมไม่ดีก็จะได้เสวยทุกข์แต่ในบางพื้นที่
จะถือว่าพิธีสวดทรงเปรตเป็นพิธีกรรมสวดส่งและปัดเป่าเปรตร้ายที่มาย่างกรายหรือทำร้ายคนในครอบครัวแทน
ซึ่งทั้งนี้เนี่ยครับขึ้นอยู่กับประเพณีโบราณของแต่ละพื้นที่และความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเองล่ะครับ
และสุดท้ายกับพิธีเก็บกระดูกชาวสุรินทร์
นี่นะคือพิธีเก็บกระดูกของชาวสุรินทร์ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อของคนที่นี่คือหลังจากที่นำเท่ากระดูกออกจากเมนเขาจะนำมาทำพิธีโดยมีใบตองมาปิดไว้จากนั้นก็ให้ลูกหลานของคนตายมาเป็นผู้รับใบตอง
คนทำพิธีโยนใบตองขึ้นไปลูกหลานคนนั้นๆจะต้องคว้าใบตองแล้วรีบวิ่งออกไปให้พ้นเขตวัดเพื่อเป็นการตัดขาดกับวิญญาณคนตายทำให้คนตายรู้ตัวว่าตายแล้วหลังจากนั้นก็ทำพิธีส่งวิญญาณไปอีกภพภูมิส่วนลูกหลานเมื่อวิ่งพ้นเขตวัดแล้วก็สามารถกลับเข้ามาในพิธีได้ปกติแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพิ